ตลอดข่าวอาทิตย์นี้จะพาคุณผู้ชมไปชมหุ่นขี้ผึ้งจำลองหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่เหมือนจริงมากๆ
หนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีหันมาเพาะเลี้ยงกบขายลูกอ๊อดสร้างรายได้เดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท
ตบท้ายด้วยขนมจีนคนสุพรรณสร้างรายได้ให้ชุมชนที่ตลาดสดเทศบาลตำบลอู่ทอง
ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา